คุณผู้ชมครับโควิด สิบเก้า มันไม่เลือกนะฮะ จะยากดีมีจนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำจะยอดสุดหรือว่าจะรากหญ้า
ถ้ามันเห็นช่องว่างปั๊บโควิดมันติดเลย

นะฮะ คุณเอ๊ะจิรากรสมพิทักษ์นะครับโพสต์ภาพผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งผลออกมา positive positive คือบวกบวกคือติดติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็เขียนข้อความระบุว่า

แม้จะพยายามป้องกันและดูแลตัวเองเป็นอย่างดีแล้วก็ตาม
ที่บ้านผมมีทั้งเด็กและคนแก่
ผมจึงออกไปนอกสถานที่แค่เฉพาะที่จำเป็นจริงเท่านั้น
ภรรยาของผมป่วยมาได้สามวัน
วันที่ยี่สิบแปดจึงพาไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ทั้งผมและภรรยาไม่มีการพบและสัมผัสกลุ่มเสี่ยง

แต่อาการของภรรยาผมเข้าข่าย
ทางโรงพยาบาลจึงแนะนำให้นัดตรวจโควิด
รวมทั้งผมด้วยไปพร้อมกัน
แล้วเมื่อช่วงค่ำทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้งผลว่า
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้ากรกฎาคม

มีแค่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่เอาอาหารไปแจกที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ
น่าจะได้รับเชื้อมาจากคุณย่าของภรรยา
ที่ท่านมีอาการเป็นไข้เป็นคนแรก
ซึ่งคุณย่าเนี่ยพักอยู่ที่บ้านอีกหลัง
แต่ท่านจะมาหาหลานทุกวัน
คุณย่าก็แจ้งว่าท่านไปแค่ตลาดสดหน้าหมู่บ้าน

ก็ได้ตรวจเบื้องต้นเองที่บ้าน
ด้วยวิธีสวอปให้คุณย่านะครับ
ขณะนี้คุณย่ากับลูกอีกสามคน

รอคิวที่จะได้รับการเข้าตรวจอย่างเป็นทางการ
ส่วนตัวเขากับภรรยากักตัวครับ

รอคิวเพื่อเข้ารับการรักษา

ก็ขอให้ราบรื่นปลอดภัยทั้งครอบครัว